จะพาไปดูวิธีการหาเงิน

วิธีการที่ว่าก็คือการปลูกคาค่ะ

ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ปลูกขาเหลืองและขาแดงบนพื้นที่สิบกว่าไร่กับรายได้นับแสนเก็บเกี่ยวพร้อมขาย
ในระยะเวลา แปด เดือนค่ะ
กันที่สวนข่าในพื้นที่สิบกว่าไร่ของคุณสราวุธคิดตลอดอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะอยู่ที่บ้านวังศรีเสียดย่านรีตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก่อนที่คุณสราวุธจะหันมาปลูกค่ะ
ก็เคยเปิดร้านอาหารมาหลายปีค่ะ
แต่พอเจอพิษโควิด สิบเก้า ระบาด

ลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านลดลง
จึงเริ่มทดลองทำสวนปลูกค้า

ก็น่าพอใจเลยนะคะคุณสารวุฒิ
เพราะระยะเวลาในการเติบโตพร้อมขายของขานั้น
อยู่ที่ระยะเวลาเพียงประมาณ แปด เดือน
รายได้ก็อยู่ที่ไร่ละ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาท

ในช่วงที่ขาดราคาขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แม้ช่วงนี้ราคาของขาเหลืองและขาแดง
จะลดลงเหลือ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
ราคาประมาณนี้ก็พออยู่ได้ใช่ไหมล่ะคะคุณสารวุฒิ
ตอนนี้ถ้าเป็นหน้าสวนเนี่ย
ราคาอยู่ราวสิบสองสิบสามบาท

จากเมื่อก่อน ยี่สิบ กว่าบาท สามสิบ กว่าบาท แล้วแต่บางช่วง

แต่ว่าราคาขาดมันเคยลงถึงแปดบาทนะฮะก็อยู่ได้ครับดีกว่าทำมันทำข้าวโพดทำข้าวครับ แล้วปลูกครั้งแรกนี่
ทุนครั้งเดียวได้เงินแสนแต่การดูแลค่ะให้พร้อมขายทุกปียากไหมคะ

ครับมันจะมีเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราจะลง
ถ้าเอาเชื้อราไม่อยู่ปัญหาจะเกิดนะครับ
เพราะว่าขาพอเชื้อราลงเสร็จปั๊บมันจะซุดแล้วก็มันจะตายทั้งก่อ
ส่วนขาที่สวนของคุณสารวุฒิ

บางทีนายทุนก็มาเหมายกแปลงและก็ขุดขายเองค่ะ
การปลูกข่าลงทุนแค่ปีแรกครั้งเดียว ปี
ทุนซื้อพันธุ์แล้วล่ะค่ะ อื้อหือเป็นไงเป็นอีกหนึ่งวิธีสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพวกเรานะ
ใครสนใจก็ลองดูนะคุณผู้ชมนะครับ